มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ต้องถามอย่างนี้อาจารย์คุณเจี๊ยบเนี่ย

อะไรที่ห่วงทั้งหลายเนี่ย

เพราะมันมีค่าแต่มันต้องมีความหมาย
กำไรนี้มันก็เอาดวงชะตาของตัวเอง
เขียนด้วยแผ่นทองแล้วก็หลอม

ดวงจิตผูกพันว่าเขาจดจำเขาห่วง

คุณเจี๊ยบตัวคุณเองของเก่าเต็มบ้านไป
เอาขึ้นมาจากแม่น้ำเพชรบุรีเต็มบ้าน
เคยเจอผีเจอเจ้าของเขาตามมาบ้างไหม ผมก็เห็นเห็นในฝัน
แต่ไม่เคยเห็นเป็นๆมาหา แต่คนที่เห็นคือ ไม่ไม่เคยเห็นเป็นเป็นมาหา คือคนที่ เป็น นักศึกษาคนอื่นๆคนอื่นๆเขาเห็น คนอื่นตัวเขาเองไม่เห็นเลย ก็ธรรมดาเพราะก็แกเหมือนแกเหมือนมนุษย์ธรรมดาแต่แก

บอนะดูเลย ก็คือ ปกติเนี่ยคนที่เป็นอย่างเงี้ยหนึ่งตาเหลือก เออ

แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับจิตตื่นตลอดเวลายามหลับก็หลับเลย
คือหมายว่าไม่ จิตมันแข็งมันไม่สามารถที่จะมีดวงวิญญาณหรืออะไรเนี่ยมาทำลายได้
มันเหมือนหน้าที่หน้าที่สับปะเหลองั้นคนเป็นสับปะเหลอต้องเผาศพ
ศพก็ไปหาทุกคนถูกต้องไหมถูกต้องไหม
อาจารย์บอกนี่อาจารย์ตอบเหมือนที่เขาตอบนี่คือหน้าที่เขา

ถ้าเกิดเขาว่าแต่ถ้าลองลองมีเรื่องกับแกสิ
แกบอกเอออย่างนั้นกูไม่ขนงั้นกูไม่ขนมึงขึ้นมาแล้วนะกูก็ปล่อยอย่างเงี้ยนะ

ข้าจะไม่เอาของของเจ้าขึ้นมาข้าจะปล่อย จริงครับ เพราะ

หมอลักษณ์ดูแม่นจังเลย เออยังไม่ได้ดูเลยคุณเคยคุณเคย

ตัวคุณเองกลับไม่เคยเห็นไม่เคยมีวิญญาณมาวุ่นวายกับคุณ
ครับ อืม แล้วใครที่เห็นว่ามีวิญญาณมี

บริเวณท่าท่าน้ำที่ผมกำลังให้เด็กๆศึกษากัน อ๋อ
ผู้หญิงสบายคนนี้ก็เหมือนในฝันของผม
ซึ่งนักศึกษาเขาเล่ามันตรงกันเป็นผู้หญิงสวยตรงกันเลย
แต่เห็นบอกว่าเคยมีคนมาขโมยหม้อด้วย
ใช่มีคนมีคนมาขโมย

หม้อพวกนี้เขาจะใส่สมัยก่อนอาจจะใส่ลกเด็ก
ใส่ลูกเด็กแล้วฝังไว้ในดินหรือเอาไป ลอยน้ำอ๋อ
ลกเด็กหมอตำแยสมัยก่อนอ่านั่นแหละ

เขาขโมยไปเสร็จแล้ว ผมก็ว่าของมันหายไปชิ้นหนึ่งนะเนี่ยหม้
หม้อหายไปชิ้นหนึ่งอีกสามวันต่อมาเมื่อคืน
เขาบอกว่า ไม่ไม่

เราก็แล้วแล้วคนที่ขโมยของผมไปหม้อใบนั้นที่ไปแล้วเมื่อคืนนั้นน่ะ

ลูกตายด้วยเขามาเล่าให้ผมฟังว่าลูกเขาตาย
คน ที่ขโมยไปอะนะ หลังจากที่ใช่ใช่
แต่มันเกิดเหตุอาเภษกับคนที่ขโมยไปไงว่า
ลูกตายไม่มีความสุขก็เลยต้องเอา เอามา คืน เอามา คืน

คือแสดงว่าของเก่าโบราณเขามีเจ้าของจริง

เขาดูเงาเขาดูเงาจากสำลิดนี่แหละ

แล้วก็ส่อง ไว้ส่องนี่มันของเจ้าของราชวงศ์ของกษัตริย์จีน ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ อันนี้เหรอฮะ แล้วที
นี้มันแตกหักเนี่ยก็ประกบต่อจะไปกลัวอะไรมานี่ ไม่ได้ไม่ได้อาจารย์ ขออนุญาตไปประกบข้างนอกได้ไหม เดี๋ยวนะผมขออนุญาตก่อนคุยอาจารย์ผมถามฝั่งนี้ก่อน ไม่ต้องไปประกบ หนุ่ม
คุณประกบตอนนั้นเห็นบอกมีเหตุฝนตกนี่คือเรื่องราว
เป็นยังไง ก็คือว่าเหตุฝนตกวันนั้นตอน

ผมเอามาประกบประกบกันเสร็จแล้วก็

มันเป็นไม่ใช่ของที่มีอยู่เกลือน

ก็อยู่ห่างกันประมาณสักประมาณสักสองเมตรได้เอ้ยสอง

อาจารย์ของพวกเนี้ย
เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีหน้าที่มาเก็บของพวกนี้

เป็นอาณาจักรโบราณในยุคธวารวดีนะ

มีองค์พระปฐมเจดีที่ยิ่งใหญ่
อยู่นครปฐมแล้วก็ต่อไปราชบุรีเพชรบุรีเนี่ย
พวกนี้มันมีความเป็นเมืองเก่าในอดีตนะ

ดังนั้นการที่จะมีของสำคัญในแผ่นดินระหว่างประเทศ
ที่มีการเผยแพร่วัฒนธรรมมายังเมืองไทยเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
แต่เขาเจอเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่ามันไม่ใช่

เป็นคนที่วงการโหนก็ให้ความเคารพนับถือท่าน
ถ้าศึกษาเรื่องตำนานดาวทั้งหมดบนท้องฟ้า
เพราะฉะนั้นเขาคงจะให้ความลับ
ไขความลับในรหัสของ สวรรค์ อ๋อเหรอ
เพราะกระจกคันช่องนี่เขาจะย่อสวรรค์ลงมาไว้บนคันช่อง

มันแปลว่ามีกินมีใช้ความอุดมสมบูรณ์

เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดคันช่องนี้เอามาต่อกัน

แสดงว่ามันเป็นคันช่องที่มีพลังเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ

ไปทดสอบกันเลยดีกว่าป่ะ
นโตเทวสังคายโยข้าแต่เทพยดาผู้รักษา
คันช่องนี้หากมีฤทธิบารมีขอให้เมื่อผู้ที่ต่อ
คันช่องนี้จงเกิดปฏิหารนั้นด้วยเถิน

จับขึ้นมาสิ

เอาหนุ่มลองจับต่อบ้างสิ
ฝนตกฟ้าฝนตกฟ้าจงแปรปรวน
เกิด เหตุการณ์บางประการที่เกิดขึ้น

อาถรรพ์มนต์ขลังสะกดหม้อ
สมบัติที่ต้องคำสาปชิ้นนี้

อันนี้แหละเด็ด มันเหมือนอะไรที่มันโดนใจว่ามันอยากจะเปิดให้เห็นว่าข้า

อุ้ยสว่านก็เจาะไม่เข้า
พอไปจับอะค่ะ แค่
พอเอามือไปอุ้มมันก็ดังปุ๊
แล้วก็มันก็ ระเบิดเลยอะค่ะระเบิดเลย
เป็นดาบเหล็กน้ำพีเป็นศิลปะแบบคนชั้นสูง
มีดาบมาแล้วเนี่ย มันจะเลือดตกยางออกตลอดครับ
คิดว่าคงจะเหมือนกับดาบดื่มเลือดอะไรประมาณนั้นครับ